ออกเดินทางสู่ยุโรปนะครับจะมีโปรแกรมสำคัญในการที่จะพบกับ
จอร์เจียแล้วก็เอสโตเนียนะครับทั้งสองเกมนี้ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดทั้งสองเกมนะครับ
เริ่มที่เมื่อวานนี้กันก่อนนะครับ ทีมชาติไทยเดินทางมารายงานตัวนะครับ
มาโน่โพกิ้งกุญสือทีมชาติไทยก็ได้มีการเรียก ยี่สิบสาม นักเตะเข้ามานะครับ
กับเกมอุ่นเครื่องสองนัด แล้วก็มีการรายงานว่านิโคลัสมิเกลสันครับ
ได้ขอถอนตัวหลังมีอาการบาดเจ็บรบกวนจากการลงสนามให้กับต้นสังกัดอย่าง
โอบีโอเดเซ่เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับต้องพัก สองถึงสาม สัปดาห์
เพื่อให้พร้อมกับเกมที่จะเจอกับทีมชาติไทยด้วยนะครับในฟุตบอล
ทีมชาติจีนนะครับในฟุตบอลโลก สองพัน

ตอนนี้ก็เดินทางไปแค่ยี่สิบสองคนนะครับ

ก็จะทำหน้าที่เป็นกัปตันทีมชุดนี้
โดยมีบดินผาลาเอเลียสจอเลาะ

นักเตะทีมชาติไทยก็ออกเดินทางสู่จอร์เจีย

นะครับ กองกลางตัวรุกของนครปฐมก็กล่าวว่ารู้สึกเซอร์ไพรส์ได้ติดทีมชาติไทยแล้วก็พร้อมทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับ
มองว่าจอร์เจียเป็นทีมที่ดีมากนะครับมีนักเตะที่ค้าแข้งในยุโรปทั้งนาโปลีเซบียาหรือว่าอาแจ็คนะครับ
แต่ก็เชื่อว่า สอง เกมนี้มีโอกาสที่จะชนะได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าฟุตบอลคือการเล่นเป็นทีมไม่ใช่เกมของคนใดคนหนึ่งนะครับ
ส่วนยศกรบุรพาครับกองหน้าทีมชาติไทยดีใจที่ติดทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับไม่คิดว่าจะติดเร็วขนาดนี้
ความคาดหวังคือจะเรียนรู้แล้วก็นำประสบการณ์ไปปรับใช้ให้ได้มากที่สุดนะครับ

ทุ่มนะครับแล้วก็วันที่สิบเจ็ดนะครับในเวลาเดียวกัน
เข้าสัญญาณสี่ทุ่มสี่สิบนะครับแล้วก็เตะห้าทุ่มนะครับ
เจอกับเอสโตเนียไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดทั้งสองเกมนะครับ